ฉะนั้นไม่รอช้าจะเสิร์ฟเมนูผัดไทยให้คุณผู้ชมได้ทานกันตั้งแต่เช้าเลยดีกว่า
ต้องบอกว่าผัดไทยเจ้านี้นะอร่อยยังไม่พอราคาถูกแค่ห้าบาทเท่านั้นค่ะ

ผัดไทยห้าบาท
ไม่ว่าจะเป็นเส้นบะมาม่านะคะหรือว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
รวมไปถึงเส้นวุ้นเส้นเส้นผัดหมี่อุ้ยสารพัดอย่างเลยนะคะ
นี่ต้องบอกว่าเป็นร้านที่ตอนนี้ได้รับความนิยมอย่างมาก
ใกล้กับสะพานต่างระดับตำบลดอนตะโกอำเภอเมืองราชบุรีค่ะ
ไปถึงที่ร้านเราจะเจอสองสามีภรรยา
ก็คือคุณลุงสมหวังชมพูทองอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีค่ะ
และคุณป้าวันดีหรือป้าแอ๋วชมพูทองอายุหกสิบสามปี
โอ้โหสองท่านนี้ก็กำลังรับออเดอร์ผัดไทยเลยนะคะ
มากมายหลายแบบแล้วแต่จะสั่งอะไร
คุณลุงเนี่ยจะเป็นคนผัดส่วนคุณป้าจะเป็นคนห่อ
ผัดกันบางคนผัดบางคนห่อคือช่วยเหลือเกื้อกูลกันแล้วมี แต่ผัด ไทยเปล่า ถูก ต้อง
ไม่ค่ะคุณมีหลายอย่างนะมีผัดวุ้นเส้นผัดหมี่ผัดมาม่าขี้เมา
สารพัดผัดเลยคุณผู้ชมมาสั่ง
เออทานแล้วก็แบบว่าซูซ่านะคุณนะ
นี่แหละก็ผลัดกันทำแบบนี้แต่ละห่อนี่นะทำด้วยความตั้งใจใช้วัตถุดิบดีมีคุณภาพ
แล้วก็ปรุงมาแทบจะไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยอะค่ะ
รับประกันได้เลยนะคะว่าลูกค้าเนี่ยติดอกติดใจกันทุกรายเลยค่ะ
คือมันอร่อยที่อายุคนผัดเหรอ
เรียกว่ามีความชำนาญ

อร่อยแบบนี้นี่คือสั่งแล้วสั่งอีกนะคะ
แต่จะบอกอย่างนี้คุณผู้ชมเมื่อก่อนนะคุณลุงคุณป้าขายราคาสิบบาท
แต่พอมีโควิดมาเนี่ย
คุณลุงคุณป้าบอกไม่ขายแล้วสิบบาท
บาทไปเลยโอ้โหลดราคา
ลดราคากระหน่ำซัมเมอร์เซลล์กันไปเลยนะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยราคาถูกรสชาติอร่อยฝีมือดีแบบนี้
ใครผ่านไปผ่านมาแถวจังหวัดราชบุรี
แวะซื้อผัดไทยลุงหวังป้าวันดีได้เลยนะจ๊ะ

นี่เป็นไงคุณเครื่องแน่น